มาดูเรื่องของฟ่านปิงปิงดาราชาวจีนกันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังเลยนะกรณีที่เลี่ยงภาษี
แล้วก็โดนปรับไป สี่พัน กว่าล้านบาททีนี้หายไปเลยค่ะ ครับ
เดือนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าคุณมีคนเห็น
แล้วเขาเอาคลิปนี้ไปลงที่เว็บไซต์ข่าวไปตู้นิวส์

ฟ่านปิงปิงก็ใส่เสื้อโค้ชสีดำใส่หมวกใส่แว่นกันแดด
ออกมาจากสนามบินปักกิ่งแล้วก็มีบอดี้การ์ดเมื่อกี้
ที่คุณผู้ชมเห็นถือร่มขนาดใหญ่บังเอาไว้นะคะ
รายงานข่าวบอกด้วยว่าช่วงที่ได้เจอฟ่านปิงปิง

แล้วก็เมื่อคืนวันจันทร์ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกเลยค่ะ
หลังจากที่เธอรวบรวมเงินกว่า สี่พัน ล้านบาท
จ่ายค่าปรับแลกกับการที่จะไม่ถูกทางการจีน
ดำเนินคดีในข้อหาเลี่ยงภาษีเงินค่าตัว
ในการแสดงในวงการฮอลลีวูด
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะฟ่านปิงปิงก็หายหน้าหายตาไปเลย สาม เดือน

ก่อนที่จะมีการยืนยันว่าเธอถูกทางการจีนสอบสวน

หลังจากนั้นก็มีการออกมาแถลงขอโทษกับบรรดาแฟนนะคะ
นี่ถือว่าเป็นภาพล่าสุดของเธอเลยนะคะ